ไปดูบรรยากาศในงานสวดพระอภิษฐรรมศพของคุณตาซาเล้ง
หรือว่าคุณตาจรูนวัยแปดสิบสองปีนะครับ
ที่ต้องล้มเจ็บหนักนะครับจนเสียชีวิต
หลังจากถูกชายวัยรุ่นที่ชื่อว่านายจอร์ดทำร้ายร่างกาย
ก็ไม่เพียงแค่ญาติหรือว่าคนรู้จักเท่านั้นที่ไปร่วมงานนะครับ
ยังมีเพื่อนร่วมอาชีพขี่ซาเล้งกับคุณตา
ที่เดินทางจากกรุงเทพมหานครมาร่วมงานที่พระนครศรีธุยาด้วย
โดยบอกว่าจะบวชให้นะครับ
ในช่วงของวันชาปนกิจศพที่จะมีขึ้นในอีกไม่กี่วันนี้
ติดตามจากรายงานของคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ครับ
อยู่ไปสู่สุขติเดี๋ยวเขาทำอะไรเขาไว้เขาก็ได้กับตัวเขาเอง
ใช่ไหมคือเขาไม่ได้กับตัวเองเดี๋ยวญาติพี่น้องเขามี
นะครับ กงกรรมกงเกวียนมีมีจริงนะฮะอย่าลืมมีจริง ก็คิดก็ต้องมีจริง
กรรมไว้ใช่ไหมครับผมบอกอโหสิเขาเถอะไม่ต้องไปเอาจิตใจอะไรเขาหรอก

ชาติหน้ามาก็อย่ามาเกิดเป็นคนจนนะ

ที่กล่าวผ่านความรู้สึกของนายอมรบวร

เพื่อนร่วมอาชีพขับซาเล้งของนายจรูนม

หลังเดินทางไปร่วมงานศพของตาซาเล้ง
ที่วัดสุนทรารามหรือวัดห่อหมก
ตำบลห่อหมก อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นายอมรรู้จักกับตาซาเล้งมานานกว่า สามสิบสาม ปีแล้ว
เมื่อทราบข่าวว่าตาซาเล้งเสียชีวิต

หรือรถซาเล้งคู่ใจมาจากย่านดินแดงกรุงเทพมหานคร

ต้องใช้เวลา แปด ชั่วโมงกว่าจะขี่รถซาเล้งมาถึงที่วัด

เพราะตั้งใจไว้ว่าจะไปส่งเพื่อนเป็นครั้งสุดท้าย
และจะร่วมบวชหน้าไฟในวันชาปนกิจศพวันที่ สี่ เมษายนนี้อีกด้วย
จากหนังสือพิมพ์ครับ ก็บอกเอ้นี่จรูนดีกว่าเพื่อนเราดีกว่า ผมก็เลย ตั้งใจจะมาหาเขาแล้วก็ถามมาเรื่อยครับ มาจากกรุงเทพถามมาวัดนี้อยู่ตรงไหนก็ถามมาเรื่อยเรื่อย ก็อยากจะมาก็มาถึงนี่พอรู้ว่าอยู่นี่เขาก็มาถึง ก็อยากจะคิดว่าบวชให้เขาไปเขาก็จะได้สบายไป
เราไม่มีเงินทองให้เขาหรอกแต่มีแค่ชายพระเหลืองให้เขาไปแล้วกันให้เขาไปสู่สุขตินะ ไม่ต้องห่วงหาเลยละนะ
นายอมรได้กล่าวถึงนายนราธรโสติยังหรือจอร์ด
คนที่ทำร้ายร่างกายตาซาเล้งบาดเจ็บ
จนกระทั่งเสียชีวิตด้วยความอัดอั้นใจว่า
หัวใจของจอร์ดทำด้วยอะไร
หากมีคนไปทำกับคนในครอบครัวของจอร์ดบ้างจะคิดยังไง
คำพูดของนายอมรนั้นเต็มไปด้วยความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยืนยันตาซาเล้งเป็นคนใจดีมีน้ำใจ
ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใคร

เขาอายุถึงป่านี้รุ่นปู่รุ่นย่าแล้ว

อันนี้ผมก็สู้ผมจะไม่สู้สู้
คนเราทุกคนมันต้องสู้ทุกคนแหละ
แค่ผลักอกก็ล้มก็หัวฟาดพื้นเลย
แล้วคิดไหมว่าเวลาเขาทำกับลูกหลานของคุณพี่น้องคุณคุณจะคิดยังไง

คนเราต่างฐานะเองแต่ว่าชีวิตเหมือนเท่ากัน

แต่ว่าแค่ฐานะท่านมันต่ำสูงเท่านั้นเองครับ

มีสุดท้ายก็มาอีกครับเนี่ยมาเมนเรียมทุกคน
นายอมรชี้แนะว่าขอให้จอร์จจดจำเรื่องนี้ไว้เป็นบทเรียน
ควรใช้สติไต่ตรองให้ดีก่อนลงมือทำ
เพราะเหตุการณ์นี้นายอมรเสียเพื่อนไปหนึ่งคน
แต่ในมุมของครอบครัวตาซาเล้ง
ได้สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ
จากการกระทำที่ใช้อารมณ์ตัดสิน
ภากรทรัพย์แตงถ่ายภาพ พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน